อะเรื่องไฟต่อด้วยเรื่องน้ำหน่อย
คุณผู้ชมที่นครศรีธรรมราชนะคะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำเริ่มดีขึ้นหน่อย
คุณนัทพงศ์ค่ะแต่บางพื้นที่เนี่ย
ก็ยังคงได้รับผลกระทบอยู่นะคะทางการประกาศเตือนให้ยังต้องระวังอีกวันสองวันค่ะ
นี่แหละค่ะคือสถานการณ์น้ำล่าสุดในวันนี้นะคะ
สภาพเรือประมงคุณผู้ชมดูเอียงกระเท่เร่แบบนี้ค่ะ
เรือประมงทรพาลีช่วยค่ะพลิกตะแคงล่มอยู่ที่ปากอ่าวด่านภาษีหมู่เก้าตำบลท่าสารา
ที่นครศรีธรรมราชน้ำมันเชี่ยวมากคุณนัทพงศ์นะคะ
แล้วก็สภาพอากาศมันทำให้เป็นแบบนั้นนะทำให้เรือประมงต้องเป็นแบบนี้นะคะ
เรือลำนี้เนี่ยคือไม่ได้ล่มเปล่าเป็นเรือที่บรรทุกน้ำมันมาด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันล่มแบบนี้ก็รั่วไหลลงทะเลเกิดผลกระทบค่ะนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ลำเดียวมีได้รับผลกระทบอีกหลายลำค่ะ
นี่คือผลกระทบจากสภาพอากาศนะคะในพื้นที่นครศรีธรรมราช
ส่วนในเขตเทศบาลวันนี้เอาภาพมาให้คุณผู้ชมดูค่ะ

คือเริ่มลดลงแล้วนะคะแต่ว่ายังเข้าไปท่วมขังในหลายชุมชน
อย่างเช่นชุมชนพะเนียดชุมชนประตูขาวชุมชนรามราชท้ายน้ำชุมชนสารีบุตร
อันนี้ยังเดือดร้อนอยู่นะคะแล้วก็กระทบการสัญจร
ทางการต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องแล้วก็เตือนให้เฝ้าระวังต่อไปอีกวันสองวันค่ะ
ในพื้นที่อำเภอศรีชนตรงนี้ค่ะที่เราไปโฟกัส
เพราะว่าเจอทั้งน้ำท่วมเจอทั้งน้ำหลากหนักที่สุดนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วดูสภาพนะคะมีการโพสต์แจ้งว่าถนนเรียบริมทะเลขนอมศรีชน
เสียหายพังขาดแบบนี้ค่ะไปไม่ได้นะคะ
แล้วตรงนี้คือถ้าใครเคยไปเที่ยวจะได้ชื่อว่าเป็นถนนเรียบชายทะเล
เลียบทะเลที่สวยที่สุดนะคะแล้วก็ เป็นเส้นทางเศรษฐกิจท่องเที่ยวสำคัญ อืม
ยังย่นระยะทางการเดินทางได้ถึง สามสิบสาม กิโลเมตร แต่ว่าตอนนี้
ถนนเส้นนี้ตอนนี้ก็มีสภาพอย่างภาพแรกที่เราได้เห็นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนะคะในอำเภอขนอมประสานหน่วยงานระดมเครื่องจักรกล
และรถบรรทุกน้ำเข้าไปซ่อมแซมเส้นทางแล้วนะคะ
คือตรงนี้เสียหายกว่า แปด กิโลนะคะ
เพื่อเปิดการจราจรแล้วก็คาดว่า
เย็นนี้น่าจะกลับมาใช้ได้แล้วนะคะ

ขอความกรุณาช่วยรบกวนส่งข้อความมาแจ้งหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้แจ้งผ่านทางทีวีนี่ด้วยนะคะ

มีรายงานนะคะว่าถนนสายเขาพระนิ่มสี่แยกชนครามนะคะ
อำเภอกาญจนดิตน้ำท่วมสูงเจ็ดสิบเซน

ชุมชนที่พักอาศัยถูกน้ำท่วม สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซน
ก็ต้องบอกว่าคนแถวนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
เพราะว่าน้ำเข้าไปในตัวบ้านค่ะ
ต้นนี้ก็ มันต้นนี้มันก็ไม่หนักถึงอ่าใช่ถ้าแบบว่าสัญจรไปได้ ท่วมไม่เยอะ แต่ถ้าท่วมเยอะต้องใช้เรือ
แบบนี้เราก็ต้อง อันนี้คือน้ำมาเรื่อยๆครับ น้ำตอนนี้ก็เริ่มทรงๆลดลดแล้ว
เพราะว่าน้ำคลองมันไม่สูงเท่าไหร่
น้ำคลองมันขึ้นช่วงช่วงกลางดึกแล้วก็ไปลงช่วงหัวตอนระหว่าง
สุราธานีเนี่ยนะคะเจอผลกระทบสองอำเภอค่ะ

เดือดร้อน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
แต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
ก็ระวังสถานการณ์อีกวันสองวันนะคะ